เรามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของอีกภาคส่วนหนึ่ง
ก็คือภาคส่วนของปพนั่นเองนะครับ
เราจะต่อสายพูดคุยกับคุณคมสรรสุวรรณอำภา
ผู้มนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาภัยเขตสิบ

พอครับสอบถามก่อนเลยว่าปพมีหน้าที่อย่างไรบ้างในภารกิจครั้งนี้
ครับทางปพนะครับได้รับมอบหมายภารกิจ
อันนี้คือการสูบน้ำซึ่งอยู่บริเวณโดยรอบของถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะครับให้ให้พร่องน้ำออกไป
เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงน้ำจากในถ้ำ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเชื่อมต่อกันโดยตรงก็ดี
แต่ก็มีการซึมของน้ำส่วนหนึ่ง
แต่ก็ที่ทำมานะครับก็ลดในวันแรกก็ลด
แต่เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ทั้งคืนตลอดทั้งคืน
จนเช้ามีฝนตกตลอดเลยแล้วก็ค่อนข้างหนัก
ระดับสาม สอง สามอยู่อย่างนี้นะตลอด
ก็ทำให้มีน้ำซึมค่อนข้างมาก
ก็เลยเป็นเหตุให้วันนี้เราก็ปรับแผน
ในส่วนสูบก็ยังสูบอยู่โดยภายนอกรอบแล้ว
ปริมาณน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ลดจากระดับตลิ่งลงไปประมาณสักสองเมตรด้วยกัน
แต่ว่าในถ้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามีน้ำฝนที่สะสมด้วย

ทำให้เราก็ใช้เครื่องสูบน้ำซึ่งส่งมาจากกรทมเลยนะครับ
เราได้สนับสนุนเรื่องของท่อส่งน้ำนะครับซึ่งเป็นระยะทางค่อนข้างไกลทีเดียว
จากจุดที่สูบน้ำจากนอกถ้ำนี้เข้าไปในกิโลเศษนะครับเข้าไป
ส่วนของ ศูนย์ปภเขตสิบห้าเชียงรายนะครับจะจ่ายที่เครื่องปั๊มใหญ่
ที่ได้มาจากกรทมเนี่ยนะครับ เลี้ยงเลี้ยงระบบไป
คาดว่าเดี๋ยวคงจะมีการดึงน้ำจากในถ้ำออกมาได้
จะทำให้คนที่ปฏิบัติภารกิจภายในถ้ำเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
ผอครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น
ตอนนี้คือเป็นการสูบน้ำโดยตรงออกจากภายในถ้ำเลยใช่ไหมครับ?
ถูกต้องครับ สูบน้ำโดยตรงจากในในถ้ำเลยครับออกมาเลยครับ อะฮะอ๋อ
ค่ะ ผอคะแล้วส่วนที่บอกว่าจะให้น้ำจากภายในถ้ำหลวงเนี่ย
ซึมออกมาเพื่อลงหนองน้ำหนองน้ำผู้บ้านจ้อง

นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเอ่อที่ที่ผ่านมาก็ก็ดีแต่เนื่องจากว่า
เมื่อเมื่อคืนนี้ฝนค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ
ในในส่วนส่วนสูบน้ำภายนอกให้น้ำซึมจากข้างใน
ได้ส่งเครื่องสูบส่งระยะไกลกับสูบน้ำท่วมขังจำนวนหกคันนะฮะ
มาสนับสนุนอัตราการสูบเราเราไม่ได้หยุดเลย

แล้วจะไปสูบออกมาจากในถ้ำเลยเนี่ย
มีการคาดการณ์หรือประมาณการไว้ไหมฮะ
ว่าจะสามารถสูบน้ำออกมาได้แบบขนาดไหนฮะท่าน
ผมผมขอขอดูนิดเดียวครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะประเมินสถานการณ์หลังจากที่เห็นน้ำที่ที่ออกมาแล้วนะครับ

เริ่มจุดสตาร์ทในการสูบน้ำหรือยังหรือว่ากำลังจะเริ่ม

โดยจ่ายไฟไปที่หัวไดโว้ที่จุดสูบน้ำในถ้ำแล้วครับตอนนี้
สูบโดยตรงแบบนี้มันก็มีความหวังมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับท่านผอเนอะ
ใช่ครับถูกต้องครับเราทำทุกวิถีทางนอกจากกรณีการสูบน้ำจากในถ้ำแล้ว
เราเองเราก็มีชุดทั้งสิบเอ็ดชุดนะครับทั้งจู่โจมทั้ง ชุดอปปลทั้งทุกหน่วย
นะครับทั้งสิบเอ็ดชุดที่เดินอยู่บนสรรเขาเพื่อจะหาทางช่องทางที่จะลงจากปากปล่องของถ้ำลงไป
แล้วก็รายงานผลการดำเนินการของทุกชุดด้วย

ใช่ครับเห็นของปพเองก็กระจายกำลัง
ไปทั้งนอกถ้ำในถ้ำไปทุกส่วนเลยนะฮะ
ขอบคุณครับผู้มนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสารภัย
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นครับขอบคุณนะครับเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามพร่องน้ำออกจากหนองน้ำ
ซึ่งหนองน้ำนั้นมันต้องรับน้ำที่ซึมมาจากในถ้ำนะ
ถูกต้องแล้วก็การพร่องน้ำออกจากหนองน้ำ

เขาก็บอกว่ายินดีแล้วก็เต็มใจมากที่จะรับน้ำตรงนี้
มีการโพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่าให้มาท่วมบ้านฉันเถอะ
เพื่อให้ในถ้ำปลอดภัยระดับน้ำลดลง

แต่คราวนี้เครื่องสูบน้ำที่จะไปสูบน้ำจากในถ้ำออกมาโดยตรง
เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งสตาร์ทเครื่องเดินเครื่องกันอยู่แล้วนะฮะ